สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะช้างศึกทีมชาติไทยก็สร้างประวัติศาสตร์นะคะ
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนคลับได้สำเร็จ
หลังจากเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอค่ะ
ยันเสมอกับเจ้าภาพ ยู เอ อี ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
ซึ่งนักเตะก็ออกมาบอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่เกินคาดมาก
ส่วนคู่แข่งในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าเกาหลีใต้ก็สู้เต็มที่แน่นอนค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะสู้ด้วยใจค่ะก่อนที่จะเสมอกับ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย
ก็เลยทำให้มีสี่คะแนนนะคะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม เอ
ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเลยค่ะที่ผ่านรอบแรกต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่
ตอนนั้นไทยเป็นเจ้าภาพและมีทีมเข้าร่วมแข่งขันเพียงแค่หกทีมเท่านั้นค่ะ
ซึ่งโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยนะคะชื่นชมลูกทีมทุกคนที่เล่นด้วยความทุ่มเท
และก็ต้องการสร้างบริษัทให้กับทีมชาติไทย ซึ่งถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับกุนซือรักษาการอย่างตัวเองด้วย
ที่เพิ่งจะเข้ามารับงานร่วมกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์หลังจากนัดแรกแพ้อินเดียไปหนึ่งประตูต่อสี่ค่ะ
ส่วนรอบ สิบหก ทีมนะคะ ไทยจะพบกับอันดับที่สองของกลุ่ม C ซึ่งก็เป็นไปได้ระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ และจะแข่งขันกัน ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา สาม ทุ่ม เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ก็ออกมาบอกนะคะว่าไม่ว่าจะเจอใคร
ก็ตามต้องสู้อย่างเต็มที่และทำงานให้หนักค่ะ มันก็ยากหมดแหละรอบสิบหกทีม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาดูก็คือดูสิ่งที่ข้อผิดพลาดของเราว่า
เรายังพลาดจุดไหนแล้วมาปรับแก้ไข และสิ่งหนึ่งเราต้องใส่เข้าไปในในทุกๆนัดคือ
ความกระหายและความสามัคคีที่เราช่วยกัน ผมว่าเราสามารถ เอาชนะพวกเขาได้อยู่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งนักเตะอย่างทริสตองโดนะคะเปิดใจผ่าน Fox Sports Asia สื่อกีฬาชื่อดัง
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล้าที่จะปลดมิโรวานรายวัชหลังจบเกมนัดแรก
ซึ่งก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติไทยนะคะ เพราะเขาคิดว่ารายวัชอาจจะไม่เหมาะกับทีมชาติไทย
และการแยกทางกันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด หลังจากนั้นบรรยากาศดีๆ และก็รอยยิ้มกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขณะที่สตีเฟนคอนสแตนตินนะคะโค้ชชาวอังกฤษก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติอินเดียค่ะ